แต่ทีนี้ออกจากตลาดตลอดของเรา
เป็นตลาดเทศบาลเมืองอุทัยธานี
เขาบอกที่นี่เนี่ยมีของดีของเด็ดที่บอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้

ไปตลาดเทศบาลเมืองอุทัยธานีแล้วไปพบกับร้านนี้

หมูสะเต๊ะย่างใบตอง
บอกเลยว่ามันจะต้องหอมมาก

ใช่แล้วค่ะหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะ
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยร้านนี้เป็นร้านของคุณ
นิธิการกล้าการกับสามีของเขา

เขานำใบตองมารองในการที่จะย่างหมูสะเต๊ะ
แล้วหมูเนี่ยก่อนเป็นหมูสเต๊
เขาคือหมักด้วยกะทิแล้วก็มีผงกะหรี่ใช่ไหม

โอ้โห หอมไปถึง จังหวัดอื่นนะ
ข้ามจังหวัดจากอุทัยไปไหนต่อไหนเลยคุณ

โอ้โหไปอะไรไกลขนาดนั้น
แต่บอกเลยว่าทั้งตลาดนี่หอมฟุ้งเลย
คุณนิติการเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะย่างหมูเนี่ย
เขาจะนำหมูไปจุ่มกับน้ำกะทิที่เตรียมเอาไว้ก่อน
แล้วก็ค่อยนำมาย่างบนเตาถ่านที่ที่จะเอาใบตองรองไว้นะคะ
เพราะว่าเขาบอกการย่างหมูสะเต๊ะบนใบตองเนี่ย
ทำให้หมูสะเต๊ะมีกลิ่นหอมขึ้นแล้วเนื้อจะนุ่ม

เพราะว่าเราจุ่มน้ำกะทิไปแล้วด้วยใช่ไหม

แล้วทางร้านเขามีน้ำจิ้มให้

ถูกต้องน้ำจิ้มอาจารย์และน้ำจิ้ม

ย่างใบตองร้านของคุณนิธิการนะคะ
ร้านเขาเปิดแต่เช้านะตีห้า
ไปจนถึงสายก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ
ราคาขายก็อยู่ที่ไม้ละห้าบาทเท่านั้นเอง
หรือสอบถามสั่งจองกันล่วงหน้าก็ได้
ถ้าเกิดกลัวแบบไปไม่ทันหรืออะไรแบบนี้นะคะ
จองกันได้เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้แล้ว
บอกสั้นเลยว่าช้าหมดอดไม่รู้นะจ๊ะ
ดูสิโอ้ ซื้อแบบใหม่กำลัง
ปิ้งเสร็จใหม่เนอะอุ่น

เช้าแล้วถ้าสมมุติอากาศเริ่มเย็นอย่างนี้นะ